คุณผู้ชมครับโตโน่เข้าพิธีอุปสมบทแล้วนะครับทดแทนบุญคุณนะครับของผู้ที่บริจาคเข้ามานะครับ
ในการที่เขาว่ายน้ำ ข้ามแม่น้ำโขงแล้วช่วยเหลือโรงพยาบาล
แล้วก็จะตั้งใจศึกษาพระธรรมเจ็ดวันด้วยกันแล้วก็จะไปอยู่ทั้งที่วัดที่ฝั่งไทย
กับทีมว่ายน้ำข้ามโขงอีกสามคนทำพิธีปลงผมนาคเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ตั้งใจจะบวชตอบแทนในน้ำใจของนะครับประชาชนสองฝั่งโขงที่สนับสนุนกิจกรรม
จัดซื้อเครื่องมือแพทย์มอบให้โรงพยาบาลนครพนม
และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปปลาว
เช้าวันนี้เลิกงามยามดีเก้าโมงเก้านาทีครับ
มีพิธีแห่นาครอบพระอุโบสถ
จากนั้นนาคโตโน่นะครับแล้วก็คณะพ่อนาค
ได้เข้าพิธีอุปสมบทโดยมีพระเทพวรมุณีนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค๔
เป็นพระอุปชาโดยโตโน่นั้นได้รับฉายาทางธรรมว่า
สุทธิสัทโทแปลว่าผู้มีจิตบริสุทธิ์
มีกำหนดนะครับเวลาอุปสมบทปฏิบัติธรรม
รวมเจ็ดวันถึงวันที่สิบห้ามกราคมแล้วก็จะลาศิกขา
แล้วก็จะจำวัดที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
เป็นเวลาสามวันนะครับแล้วก็จะไปอยู่ที่
วัดพระธาตุศรีโคตรบูรณ์นะครับ
ที่แขวงคำม่วนสปลาว ก่อนจะกลับมาลาศิกขา
ตามกำหนดครับขณะที่คุณแม่น้อยนะฮะคุณแม่น้อย
คุณแม่ของพระโตโน่แล้วก็คุณนัทธนิชา
แฟนสาวแล้วก็ครอบครัวแฟนคลับของพระโตโน่นะครับ
พร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีและร่วมอนุโมทนากับพระโตโน่ด้วย
จากนั้นพระอุปชาแล้วก็คณะสงฆ์นะครับ
นำพระโตโน่ทำพิธีโปรยทานครับ
เป็นประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาแต่โบราณครับ

อุปสมบทครับนายวัญชัยจันพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ
แล้วก็ข้าราชการตัวแทนของทั้งชาวไทยชาวลาวนะครับ
ถวายภัตตาหารเพลเลี้ยงพระที่อุปสมบทใหม่เป็นมื้อแรกด้วยครับ